ส่วนเหตุการณ์ที่รองสารวัตรปราบปรามสพนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก่อเหตุยิงอดีตแฟนหนุ่มของลูกสาว
เสียชีวิตบนสำนักงานอายการจังหวัดทุ่งสงศ์

ไปขอขมากับหัวหน้าสำนักงานอายการจังหวัดทุ่งสงศ์แล้วค่ะ
ร้อยตำรวจตรีดำริแพรใหญ่รองสารวัตรปราบรามสถานีตำรวจภูธรนาบอน
จังหวัดนครศรีธรรมราชถูกตำรวจภูทรทุ่งสงศ์
ควบคุมตัวไปขอขมากับนายไพโรธพนังนิตินันอายการจังหวัดทุ่งสงศ์

เพื่อที่จะขอโทษแล้วก็ขอขมาที่ใช้อาวุธปืน
ยิงนายสาธิตช่วยนาเขตอดีตแฟนหนุ่มของบุตรสาวเสียชีวิต
บนชั้นสองของสำนักงานอายการเมื่อวานนี้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องยอมรับว่าประชาชนเองก็สะเทือนขวัญ

ซึ่งนายไพโรธก็บอกว่าให้อภัยกับผู้ต้องหา
พร้อมกับอโหสิกรรมให้ด้วยนะคะ

ส่วนคดีก็ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนผู้ต้องหาวันนี้ได้มีการเปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ที่คิดทำลงไปเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ
เนื่องจากว่าโกรธแค้นผู้ตายเป็นอย่างมาก

มีภาพของนายเอ็มเนี่ยขณะขับรถ มอไซค์รถผมเนี่ยแล้วแล้วลูกสาวผมนั่งสะพายข้างอย่างแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ลูกเขาผมสวมหมวกกันน็อกขณะที่ขับรถมาถึง เอส เอส Center นะครับ นายเอ็มเนี่ยปล่อยมือจากมือขวาที่บิดคันเร่งเนี่ย
ศอกกับ ผมกระจายดูในภาพเป็นช็อตสั้น
ต้องการไปพบ อายการ เจ้าของสำนวน
เด็กผมก็นั่งรอ นั่งรอจู่ๆมันมาจากไหนไม่รู้
ผมก็เคยคิดในใจว่าอย่าให้เจอนะ
พอเจอปั๊บ มันจี๊ดขึ้นเข้าใจไหมคำว่าจี๊ด อารมณ์ชั่ววูบ
และในวันนี้นะคะตำรวจทุ่งสงศ์ก็ได้นำตัวผู้ต้องหา
ฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดทุ่งสงศ

หลักฐานไปขอยื่นประกันตัว
ร้อยตำรวจตรีดำริซึ่งเป็นผู้ต้องหาบอกว่า

ด้านพนักงานสอบสวนบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย